ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพร สำนักโหรอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนมีคู่รักจูงมือไปดูเรือนหอได้เลย
มีแววจัดงานมงคลแล้วแต่ระวังมือที่สามเข้ามาแทรก
ถ้ามีคนรักวัยอ่อนกว่าให้ใจเย็นต้องคอยตามง้อ
คนที่มีครอบครัวชวนกันเที่ยวบ้าง
สุขภาพระวังโรคภัยไข้ตัวร้อนโรคอักเสบต่างๆ
อาหารเป็นพิษท้องไส้ปั่นป่วนระวังอุบัติเหตุจากการขับ
หรือโดยสารรถและเรือ ระวังฟืนไฟไว้ด้วยก็ดี
การเงินเข้าสู่ภาวะขัดข้องมีเหตุต้องจ่ายเล็กจ่ายน้อย
จ่ายสูงขึ้น แต่จะมีรายได้จากงานพิเศษ
ที่ต้องใช้ฝีปากคารมการพูดการเขียนเข้ามาจุนเจือ
ไปจนถึงเงินเดือนงวดใหม่
การงานที่ต้องทำเป็นทีมยังไม่สำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง
ต้องประนีประนอมลดปัญหาขัดแย้ง
อาจรุนแรงถึงขั้นโยกย้ายหน่วยงานย้ายสังกัด
เบาะก็ต้องย้ายโต๊ะทำงาน
ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์